ถ้าเราเป็นรถที่ตามหลังคือเอาไงไม่ใช่ตามหลัง
มีรถมาด้านข้างเราเราก็ขับอยู่เลนนี้ดีดีนั่นแหละ
แล้วรถคันนี้ฟื๊ดตัดหน้าเรา
พุ่งชนโชว์รูมค่ะ
โอ้โหเห็นเดือนเห็นดาวเลยว่ะ โอ้โหภาพน่ากลัวมาก
คือมันมืดมากลางคืนคุณผู้ชมแต่จริงมันใกล้รุ่งเช้าแล้ว
ตอนสักประมาณตีห้าของเช้ามืดวันนี้
ถ้าคุณเป็นรถคันนี้ที่จับภาพจากกล้องหน้ารถไว้ได้

รถคันนั้นเขาเกิดอุบัติเหตุค่ะ
แล้วสุดท้ายพุ่งชนป้ายโชว์รูมขนาดใหญ่ด้านหน้า
กลายเป็นมีเสียงระเบิดดังขึ้นด้วยนะคะ
เพราะหม้อแปลงมันระเบิดไฟก็ช็อตด้วย

ริมถนนหลวงสายสามศูนย์สี่พนมสารคามเขาหินซ้อน

คุณผู้ชมพอมันสว่างปุ๊บผู้สื่อข่าวเราเลยไปดูค่ะ
ก็เห็นรถกระบะนี่โชว์รูมนี้เลยค่ะ
โชว์รูมของอีซูซุนะคะสภาพรถเอียงกระเท่เร่แบบนี้ค่ะ
อยู่ตรงป้ายของโชว์รูมเลย

เล่าแบบนี้ว่าตัวเขาเองกับเพื่อนนั่งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เห็นเลยเต็มว่ารถกระบะคันนี้พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
แล้วก็เสาของป้ายโชว์รูมอย่างแรงค่ะ
จอดแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นไฟก็ช็อตหม้อแปลงก็ระเบิดตามมา
พยายามจะเข้าไปช่วยคนเจ็บแล้วนำตัวคนเจ็บออกมาได้
พอถามคนขับรถกระบะตู้ทึบว่าพี่เกิดอะไรขึ้น
เจ้าตัวบอกว่าหักหลบรถพ่วงสิบแปดล้อ
แต่ตัวเขายืนยันว่าเขาไม่เห็นรถพ่วงเลยนะคะ
น่าจะหลับในแล้วค่ะเจ้าตัวบอกค่ะ
น่าจะกึ่งหลับในแล้วมันมืดหนึ่ง
เที่ยวทางกว้างเนอะ
โอ้โหนี่สภาพรถยังอยู่แบบเมื่อกี้เลย
ใช่คุณแล้วสุดท้ายเอารถยกมารถมายกออกไปนะคะ
ทีนี้พลเมืองดีเมื่อสักครู่เข้าไปช่วยคนขับใช่ไหม
เจ้าตัวก็บอกว่าคือเขาบอกว่ากล้องอะมันก็ดูรู้นะ
ไม่น่าใช่จริงๆว่าจะไปหลบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อได้ครับ
ก็เกิดเหตุแบบนี้แล้วทีนี้ต้องเคลียร์แล้วล่ะค่ะ

ต้องมาพูดคุยรับผิดชอบค่าเสียหาย
ที่เกิดขึ้นกับโชว์รูมต่อไปนะคะ